ท่านผู้ชมครับดูอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นที่กรสินหน่อย
ต้องบอกว่ารถคันนี้เนี่ยสติดีจริงนะ
เอาไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะฮะ

หมูหมูนั่นเนี่ย รอดเพื่อนครับรอดเพื่อนครับ
คนขับบอกผมเห็นอยู่

ไหลทางที่มันยังพอมีที่ให้หลบเข้ามาได้
ค่ะ อ่าเฉียดฉิวเลยอะใช่

พุ่งข้ามเลนมายังไงก็ไม่รู้ว่าเนี่ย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

เหมือนแกรู้เหตุการณ์ล่วงหน้าเลยว่าจะเกิดอะไรขึ้น
และแกยังเป็นห่วงลูกศิษย์ข้างหลังเลยว่ารถข้างหลังเป็นอะไรบ้าง
แล้วก็ยังถามอยู่ว่ารถคนที่เกิดอุบัติเหตุเป็นอะไรไหม
มันจะมีรถขนรถรถแมคโครเล็ก
วิ่งอยู่เลนสวนเลนกันแต่เป็นฝั่งตรงข้าม
เขาเสียหลักและเขาข้ามเกาะ
แล้วก็พุ่งเข้ามาหารถหลวงปู่โดยตรงเลย

ถ้ารถไม่หยุดจังหวะนั้นคือชนร้อยเปอร์เซ็นต์
แต่เหมือนรถมีอะไรมาผลักรถไว้ให้หยุด
แล้วเราก็หลบออกมาได้
ในมุมของคุณจรุวัฒน์เนี่ยก็เชื่อว่าเป็นบุญบรมีของหลวงปู่ศิลาที่ท่านนั่งอยู่ในรถด้วย ค่ะ
เพราะว่าคือจังหวะรถเขาหักออกซ้ายหลบได้จริงเนี่ย
แต่ถ้ากระบะไม่ไปหยุดอยู่ตรงนั้นปึ้งแล้วพุ่งมาต่อนี้ก็ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเหมือนกัน
แต่อีกมุมหนึ่งก็ชมคนขับที่มีสติด้วยนะคะ
เพราะเขาบอกเขาเห็นเลยเขาดูอยู่แล้วเขาเห็นแล้วว่ามาอย่างนี้เขาจะหลบยังไงเขามองหมดแล้ว